ต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่ที่มีคนไทย
ลักลอบข้ามมาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กที่ประเทศเมียนมานะคะ
โดยการใช้เส้นทางธรรมชาติหลายหน่วยงานเขาเลยต้องมีการวางกำลัง
เฝ้าระวังในเรื่องนี้กันเป็นพิเศษทั้งบนเขาแล้วก็ภาคพื้นดิน
เพื่อเป็นการป้องกันคนที่จะลักลอบเข้ามาแล้วก็แพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า
ตามที่ก่อนหน้านี้ได้มีการระบาดผ่านทางนี้มา
ติดตามจากรายงานของคุณวีรยุทธ์ปราณีค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สาม
ออกลาดตะเวนตามแนวชายแดนไทยเมียนมา
บนดอยผาหมีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เป็นอีกหนึ่งภารกิจในการเฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมือง

หลังพบคนไทยใช้เส้นทางบนดอยผาหมี
ในการลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยต่อมาพบว่าคนกลุ่มนี้ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
โดยจุดนี้เชื่อมต่อระหว่างบ้านผาชีประเทศเมียนมา
กับพื้นที่บ้านผาหมีของอำเภอแม่สาย

และจุดนี้เป็นจุดหลักในการลักลอบ
เนื่องจากมีช่องทางเดินขนาดใหญ่ไม่มีอันตราย
ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถเดินข้ามประเทศได้
แม้จะมีลวดหนามกั้นก็สามารถหาอุปกรณ์มาทำลาย

อีกหนึ่งจุดที่สำคัญคือจุดท่ากะหล่ำ
แต่เป็นแม่น้ำขนาดเล็กกว้างประมาณสิบห้าเมตร

ก็สามารถข้ามฝั่งไปยังประเทศเมียนมาได้
แต่จุดนี้ยังไม่พบกลุ่มคนลักลอบ
ในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้านี้

เจ้าหน้าที่ได้ติดตามเฝ้าระวังการลักลอบ

ช่องทางป้ายเหลืองสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง

ท่ากะลำและช่องทางบ้านวังลาว
โดยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ลวดหนามและไฟส่องสว่าง

ก็คือ ประสานหน่วยงานท้องถิ่น
ซึ่ง คนไทยที่ ที่จะเข้ามา
เรารับเข้ามาทั้งหมดครับที่เป็นคนไทย

อีกหนึ่งเส้นทางที่น่าจับตามองของจังหวัดเชียงราย

เชื่อมต่อประเทศเมียนมาและประเทศลาว
โดยจุดนี้หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย

เป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการเฝ้าระวัง
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เรือปฏิบัติการออกลาดตะเวน
ตามแนวแม่น้ำโขงในระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร
เริ่มตั้งแต่อำเภอเชียงแสนอำเภอเชียงของ
สิ้นสุดที่อำเภอเวียงแก่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งที่ผ่านมาไม่พบการลักลอบผ่านเส้นทางนี้
มีเพียงการลำเลียงขนส่งสินค้าทางเรือเท่านั้น

เราจะมีกำลังทั้งหมดสามร้อยนายโดยประมาณนะครับในการตรึงแล้วก็ป้องกัน โควิดคราวนี้นะครับแล้วก็จะมีการวางแผนในเรื่องของ
เติม จุดตรวจจุดสกัดให้มากขึ้นพร้อมทั้งเพิ่มความถี่ในเรื่องของการลาดตระเวน

อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย
พร้อมนะครับพร้อมที่จะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ให้ประชาชน ได้ เข้ามาท่องเที่ยว
พักผ่อนช่วงสิ้นปีนะครับแล้วก็ต้อนรับปีใหม่กันนะครับ
ขอให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจ
ทุกหน่วยที่ปฏิบัติงานในพื้นที่นี้